วันนี้ตำรวจเขาบอกฝากมาเตือนหน่อยตอนแรกว่าจะไม่เตือน
วันนี้ทางตำรวจพลตำรวจเอกสมพงษ์ชิงดวงที่ปรึกษาพิเศษ

เขาเปิดเผยครับว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคม
มีคดีข่มขู่ทางโทรศัพท์เนี่ย
ให้เกิดความกลัวแล้วหลอกให้โอนเงินเนี่ย
เชื่อไหมทำยังไงก็ได้เช่นวันนี้คุณโดนภาษีอยู่นะ
วันนี้คุณโดนแบบตัดค่าไฟนะเดี๋ยวคุณจะโดนนี่หนึ่งสองสามสี่โดน

กว่าสองหมื่นกว่าเคสนะนี่ อ๋อ
หมื่นกว่าเคสคุณจะโดนภาษีนะคุณจะโดนคุณจะโดนนี่นะ
คมคู่เกี่ยวกับยาเสพติดบ้าง
แม้กระทั่งบางคนเนี่ยเป็นหมอก็ยังเคยโดนเลยอืม
จำนวนเคสจริงเนี่ย สองพัน กว่าเคส
ซึ่งคนร้ายเนี่ยเขาจะใช้วิธีการโทรหาพ่อแม่
โทรหาพ่อแม่ปุ๊บแล้วสิ่งที่ทำคือการส่งรูปบุตรหลาน
กำลังถูกจับตัวลูกหลานไว้กำลังควบคุมตัวลูกหลานเอาไว้
เหมือนเรียกค่าไถ่ถูกต้อง
เรื่องต้นพ่อแม่คาดว่าเฮ้ยมันเป็นการเรียกค่าไถ่หรือเปล่า
แต่เมื่อเจ้าหน้าที่สอบสวนแล้วพบว่า
เป็นคดีที่บุตรหลานเนี่ยถูกแก๊งคอร์เซนเตอร์เนี่ยนะฮะ
โทรมาข่มขู่บุตรหลานว่าเกี่ยวข้องกับการกระทำผิด
แล้วก็บังคับให้ถ่ายคลิปหรือถ่ายภาพตัวเอง
แล้วก็ส่งไปให้กลุ่มคนร้ายเพื่ออะไรไปเรียกค่าไถ่จากพ่อจากแม่

ซึ่งเหล่านี้ส่วนใหญ่จะเป็นอะไรรู้ไหม ระบบกู้เงินออนไลน์ไงลูก
ที่ผิดระเบียบเขาจะให้เราถ่ายรูปถูกต้องไหม
สมมุติแล้วปุ๊บมันบอกอ้าวพร้อมหรือยัง
พร้อมที่จะมีดูดข้อมูลทั้งหมดในมือถือของเราหรือยัง
พร้อมแล้วปุ๊บให้กดตรงนี้ตึ๊กเชื่อป่ะ
มันเลยได้เบอร์พวกเราไปหมดไง แล้วถึงเวลาปุ๊บ อืม
มีใครไม่เคยเจอบ้าง รู้จักคนคนนี้ไหม

รู้จักคนคนนี้ไหมเจอกันไหมตากล้องเจอกันไหม

มันมีตัวแอปพลิเคชันที่เอาเบอร์โทรศัพท์ไปเช็คค่ะว่า

รถเมย์คนึงนิดรถเมย์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้
แล้วก็แบบพี่ช่างแต่งหน้าบางทีสมมุติใครเมมชื่อเอาไว้เป็นชื่ออะไรอย่างนี้
อย่างวันนั้นมีพี่ช่างแต่งหน้าใช่ป่ะคะ

ในแอปพลิเคชันนั้นมันก็ขึ้นด้วยซ้ำแม้กระทั่งชื่อนั้นไม่ได้เป็นมิจฉาชีพอย่างเราอย่างเงี้ย โอ้โห

วันนี้คนร้ายอาจจะหาข้อมูล

วันหนึ่งอาชีพของเขาคือการหาข้อมูลกับสุ่ม

เขาจะสุ่มคัดเลือกเหยื่อที่เป็นกลุ่ม
เขาเลือกกลุ่มนักศึกษานะ วัยรุ่นไปเลย

เป็นบุคคลที่อยู่หอพักหรือพักเพียงคนเดียว

เพื่อเตรียมการพูดให้หลอกลวง
แล้วก็ใช้ถ้อยคำที่มีประสบการณ์เพื่ออะไร

นะให้เหยื่อเนี่ยตกใจ ปรากฏว่า หลังจากนั้นปุ๊บเขาจะใช้โปรโตคอล
คนร้ายจะใช้โทรศัพท์ผ่านระบบอินเทอร์เน็ต ซึ่งหมายเลขดังกล่าวจะมีหมายเลขไม่ถึงสิบหลัก อืม
จะมีเครื่องหมายบวกหกเก้าเจ็ดบวกหกเก้าแปดอะไรเงี้ย ซึ่งสังเกตได้ง่าย เหมือนโทรมาจากต่างประเทศ
มันจะสังเกตได้ง่าย ว่าน่าจะเป็นหมายเลขโทรศัพท์ที่โทรมาจากต่างประเทศหรือระบบอินเทอร์เน็ตนั่นแหละ โทรมาอย่างนั้น มีบวกขึ้นหน้า ครับ อืม
ขณะเดียวกันคนร้ายก็ได้มีการพัฒนารูปแบบการหลอกลวงซึ่งในอนาคตความน่ากลัวมันคืออะไรรู้ไหม
ถ้าคิดไม่ออกบอกไม่ถูกลองไปถ่ายติ๊กต๊อกที่พยายามเอารูปคนนี้คนนั้นมาร้องเพลง

คนร้ายเนี่ยเขาจะมีการพัฒนาผสมผสานการวางแผนประทุศกรรม
เน้นกลุ่มเป้าหมายเป็นกลุ่มนักศึกษา
น่ากลัวเพราะส่วนใหญ่บางทีนักศึกษาอยู่หอพักนะ

เมื่อก่อนเราจะกลัวใคร
ปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้า อาผู้ สูงอายุคนที่อยู่บ้านเรา อ่าผู้สูงอายุ อืม ครับคนอายุเยอะ
วันนี้ไม่ใช่นะคะจุดเป้าหมายของเขาคือนักศึกษา
เพราะอะไรคำตอบคือนักศึกษามีการสั่งซื้อของ
อ่าถูกต้อง ออนไลน์ ผ่านออนไลน์
และนักศึกษาก็คืออาจจะมีเรื่องของการพนันเข้ามาสอง
นักศึกษาเริ่มมีการหัดเริ่มลงทุนเหรียญเอ่ย
เดี๋ยวนี้เว็บการพนันขึ้นมาอ้าวเล่นเดี๋ยวนี้เลยแถมร้อยบาท

มีการเกี่ยวข้องกับอะไรการพนันออนไลน์

ปรากฏหากมีเบอร์แปลกโทรมาให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลย

การหลอกแบบนี้เอาไว้สำหรับวัยรุ่น

นะครับอย่างพี่ปวินมัยบ่ายคล้อยใช่ไหม

นักข่าวแล้วก็อยู่กับข่าวแบบนี้

เขาสามารถรู้ว่าที่ดินของพี่เขาเนี่ย
อยู่ตรงไหนกี่ตารางวา

ใช่แล้วแล้วก็เบิกเงินจากบัตรเครดิต
ไปสองแสนกดห้าครั้งครั้งละสี่ครั้งละกดสี่ครั้งครั้งละห้าหมื่น

น่ากลัวเนอะนะครับผม